ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่สามีทะเลาะกับภรรยานะคะ
ด้วยความที่สามีเมาด้วยค่ะ สามีเนี่ยแทงภรรยาตายต่อหน้าลูกเลยนะคะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
สาเหตุมันเป็นแค่เรื่องของการจุดเตาถ่านแล้วควันมันลอยไปที่บ้านคนอื่น
แล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันแต่พอฆ่าภรรยาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
อดภรรยาร้องไห้ขอขมาขอโทษแต่มันไม่ทันแล้ว
คือภรรยาเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ

ร้องไห้กราบศพภรรยาแล้วก็กอดร่างไร้วิญญาณของภรรยา
ระหว่างที่ตำรวจนำตัวไปทำแผนนะคะ
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำต่อที่โรงพักธัญบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าซอยสะอาดพัฒนา สามสิบ จังหวัดปทุมธานีกลางดึกเมื่อคืนวานนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวชะอุ้มรัตนวันอายุสี่สิบเจ็ดค่ะ
ถูกแทงด้วยมีดที่หน้าท้องหนึ่งแผล
จมกองเลือดอยู่นะคะเลือดไหลเต็มพื้นห้อง
มีกันไกลหนึ่งอันตกอยู่ด้วยคือตกอยู่ระหว่างขาของผู้เสียชีวิตนะคะ
ตัวผู้ก่อเหตุคือสามีนะคะนายธินกรบัวสุกอายุห้าสิบ
เขาก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
สาเหตุเพราะทะเลาะกันหลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหน

ตำรวจดูบาดแผลของผู้ตายค่ะ
ตำรวจบอกว่าเอ๊ะมันมากกว่าหนึ่งแผลนะคะ
แล้วอาจจะไม่ใช่กันไกลที่ตกอยู่ที่ศพนะคะ
เดี๋ยวอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มนะคะ
เจ้าที่ก็เลยหาช่วยกันหา
น่าจะเป็นอาวุธอย่างอื่นที่ไม่ใช่กันไกล
ปรากฏว่าไปเจอมีดค่ะ
ถูกทิ้งอยู่ในห้องน้ำข้างบ้านร้าง
ก็อยู่ใกล้กับห้องที่เกิดเหตุนะคะ

สาเหตุมันเริ่มจากการจุดไฟก่อเตาถ่าน
จะทำกับข้าวค่ะจุดกันหน้าห้อง
คือแก๊สหมดก็เลยจุดเตาถ่านแบบนี้
แล้วควันเนี่ยลอยไปเข้าห้องเพื่อนบ้านที่อยู่ข้าง
เพื่อนบ้านก็ออกมาต่อว่า

ภรรยาโมโหแทนเพื่อนบ้าน

ให้ไปกราบเท้าเพื่อนบ้านเพื่อขอโทษ

บังคับให้เขาไปกราบเท้าเพื่อนบ้านเฉยเลย
ควันจากการจุดเตาถ่านแค่นั้นเอง

เขาตอบภรรยากลับไปว่า

ตัวสามีอ้างว่าภรรยาเป็นคนคว้ากันไกล

ก็เลยแย่งกันไกลจากภรรยาแล้วก็แทงกลับ

หลังจากนั้นไปหยิบมีดทำครัวที่อยู่หลังตู้มาขู่
ยื้อแย่งกันเลยแทงเมียไปครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวลองไปฟังดูคำรับสารภาพของสามีค่ะ
แก๊สผมหมด ผมก็
ไฟ อันนี้ควันอะผมบังคับมันไม่ได้ แล้ว แล้วควันมัน
เข้าบ้านที่อะไรนะ บ้านนี้บ้านเนี้ย ฝั่งตรงข้ามบ้านเจ๊เป็ด อ๋อโอเค อ่าโอเค แล้วข้างบ้านเขามาว่าหรือว่าไง ข้างบ้านว่าแล้วแฟน เขาว่า

โมโหแทนข้างบ้าน แล้วเรา ใช่ เริ่ม
ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่แม่กูกูไม่

ผมก็พยายามจะไม่ให้ควันไปอยู่แล้ว

ครับแล้วก็ผมก็นอนอยู่ตรงนี้
นะฮะเขาทีนี้ว่า

ผมก็หลบไปที่นอน

อ๋อก็คือยื้อแย่งกัน

ก็คือว่าทีแรกกันไกล
แต่มันไม่เข้า ใครคนไทยไม่เข้า

แล้วตอนที่ทะเลาะกันเนี่ยลูกคนนี้อยู่

ถูกแทงยังมีคราบเลือดอยู่กลางห้อง

ข้าวของยังอยู่ครบค่ะห้องนี้นะคะ

เดิมทีเนี่ยตั้งใจจะใช้
ห้องแถวสามห้องไว้เป็นที่เก็บของของครอบครัว

แล้วก็ฝากฝังเลยนะบอกว่าฝากหน่อย

ราะว่าเพิ่งได้ทำงานเป็นรอปภที่รังสิต

ก็เห็นว่าผู้ตายก็มีลูก
แล้วก็อยู่กันเนี่ยแค่สองคนกับภรรยาด้วย

ผู้ตายก็จ่ายค่าเช่าล่วงหน้าไปแล้วด้วย

จู่ในกรก็เข้ามาอยู่ด้วย
แล้วก็ตัวฝ่ายหญิงก็มาเล่าให้ฟังว่า

สาเหตุหลักก็คือฝ่ายชายชอบเมา

ขโมยสายไฟมาจุดไฟเผาเพื่อเอาทองแดงไปขาย
หาเงินมาก็เอาเงินไปซื้อเหล้าขาวกิน

ตอนสามทุ่มเขาก็ยังอยู่กันดีอยู่เลย
พอเขากำลังจะขึ้นอีกอย่างนี้อารมณ์ขึ้นอะ
เสียงดังพี่ก็บอกพี่คะเบาค่ะ

เขาก็เปลี่ยนเรื่องคุยเป็นทะเลาะกันสองคน
เขาบอกว่าเขาเลี้ยงลูกแค่สองคน

แต่พอแกมาอยู่ทีไรมีปัญหาทุกทีเลย
เขาก็เลยเหมือนพูดในธรรมนองไล่ผู้ชายค่ะ

แล้วต่อจากนั้นพอพี่เห็นเขาทะเลาะกันเอง

แล้วเขาก็ชงเช้งกันเราก็ปกติอยู่แล้ว

พี่ก็เลยไม่สนใจจนกระทั่งไอ้น้องข้างบ้านค่ะ
มาเรียกพี่ว่าพี่พี่เขาแทงกันตายแล้วอะไม่ออกมาดูเหรอ
ตอนนั้นห้าทุ่มแล้วจุดสายไฟเพื่อเอาทองแดงไปขาย
อยู่ตรงขอนไม้ค่ะ
เขาจะจุดเขาเจอนิดหน่อยในถังขยะ

ว่าตัวในกรผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็ชอบเผาสายไฟบ่อยมาก
เป็ดบอกทนดมกลิ่นควันไฟไม่ไหวจริง

คือหลานเนี่ยเป็นเด็กเล็กอายุแค่ห้าเดือน

เคยไปบอกตัวผู้ตายบอกว่าไปบอกสามีหน่อย
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็เหมือนกับว่าเขาก็จะมายกมือไหว้ขอโทษอะนะ
เป็ดบอกว่านิสัยใจคอของในกรเนี่ย
คือเอาจริงนะถ้าไม่เมาก็เป็นคนดีแหละ
แต่พอเมาทีไรเป็นคนโมโหร้ายอารมณ์ร้อน

เป็ดไม่ได้บอกผู้ตายว่าให้ไปบอกสามีให้มากราบเท้าเธอนะ
ก็คือจริงแล้วเป็นเพื่อนบ้านกันแค่คุยกันขอโทษขอโพยก็จบครับ
แต่เคยได้ยินว่าตัวในกรไปด่าทอผู้ตายไงด่าทอฝ่ายหญิงอะ
ว่าทำไมต้องไปกราบเท้าคนอื่นด้วย
ทั้งที่ไม่ใช่พ่อแม่หรือผู้มีพระคุณลักษณะประมาณนี้
แต่ป้าเป็ดบอกว่าไอ้ประเด็นกราบเท้าเนี่ยไม่เกี่ยวกับป้าเลยนะ
เตาเนี่ยเขาเพิ่งจะสองสามวันนี้เองแก๊สเขาหมด
ถ้าทำกับข้าวมันควันธรรมดาอยู่แล้วถ่าน
เขาดีแกก็ดีนะตอนแกไม่เมาแกดี
มีช่วงทะเลาะกันแต่เขาไม่ได้กราบเรา
ไปขอกราบเท้าทำไมล่ะ เรื่องกวาดถนนทำความสะอาดน่ะ อืม อ๋อนี่คือพี่ผู้ชายเขาพูดกับ
ใช่ใช่ตอนเมา ขณะตอนเมาก็จะไม่มีสติอย่างนั้นตอนเมาเราจะไม่พูดกันอืม
แปลว่าพี่ผู้หญิงเคยเคยบังคับให้คนคนผู้ชายเนี่ยมาขอโทษคนแถวนี้ด้วยการกลับ
ใช่ใช่ ตอนเมาเขาจะไม่ขอโทษหรอกเขาสั่งเมาถึงมาขอโทษ
แล้วเขาเคยกราบเขาไม่ไม่กราบกราบอย่างนี้กับพี่กับป้ากับป้ากับลุง
ก็ไม่เคยมีใครขอให้ทำขนาดนั้น ไม่ไม่ได้ได้ทำขนาดนั้นแต่เมียเขาเป็นคนบอกกับผัวเขาเอง
เราซึ่งก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันอืม
ตัวผู้ตายก็มีลูกนะคะลูกสาวอายุสิบหกค่ะตำรวจก็เลยต้องนำตัวลูกสาวของผู้ตายไปอยู่สถานสงเคราะห์เด็กเป็นการชั่วคราวนะคะ
ครับ แล้วก็รอให้ญาติมาติดต่อรับไปอยู่ด้วยส่วนศพเนี่ยก็ยังอยู่ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ยังไม่มีใครติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ คือมาโศกเศร้าเสียใจตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะนะเขาถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ ไม่ทันแล้วค่ะ